ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับฝนตกสองวันสองคืน
ปรากฏว่าตอนนี้น้ำจากเขาไหลเข้าเมืองแล้ว
เมื่อคืนนี้ฮะเอาไปดูสถานการณ์น้ำป่าหลาก
โอ้โห น่ากลัวจริง ที่มันหนักแบบนี้
เร็วแบบนี้แรงแบบนี้เพราะฝนตกสองวันสองคืนครับปริมาณน้ำจากเทือกเขาหลวงไหลทะลักลงมาพื้นที่ด้านล่าง
ส่วนที่เห็นนะครับคือทานน้ำตกท่าหาในหมู่บ้านคีรีวงอำเภอลานสกา
ปริมาณน้ำป่ามหาศาลครับไหลมาจากเทือกเขาหลวงด้วยความแรง
น้ำทะลักท่วมสูงถึงสะพานแขวนนะครับ
แล้วก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สามที่บ้านนี่ฮะสะพานแขวนนะครับ

นี่คือที่บ้านย่านยาวนะครับตะบนกำโลน
เข้าของเครื่องใช้ในบ้านได้รับความเสียหายครับ
น้ำป่ามาเร็วมากจริงชาวบ้านบอกว่าขนย้ายอะไรไม่ทันเลย

นี่ฮะ ล่าสุดนะครับน้ำจากคีรีวงครับคุณผู้ชมครับ
ไหลบ่ามาถึงตัวเมืองนครศรีธรรมราชแล้วฮะ
โอ้โหตัวเมืองนครศรีธรรมราชโดนทุกปี
หลายชุมชนในเขตเทศบาลถูกน้ำท่วมครับระดับน้ำยังไม่สูงมากนัก
แต่ชาวบ้านตอนนี้เร่งขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูงไว้ก่อนแล้ว
เพราะว่ากังวลนะครับว่าระดับน้ำมันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นกว่านี้

ขณะเดียวกันนะครับระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกจากชุมชนด้วย
แล้วก็วางแผนให้โรงเรียนในเทศบาลเนี่ย
เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวไปก่อนนะครับ
ถ้าผู้ประสบภัยตรงไหนถูกน้ำท่วมแล้ว